คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์รถทัวร์ที่บรรทุก
ขับรถทัวร์ต่างต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษในการ
ขับรถแล้วก็หวิดจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาเพราะว่ารถทัวร์
แรงงานพม่าอีกหนึ่งคันเกิดเครื่องร้อนขึ้นมาครับ แต่เรามันรถเราไม่พร้อมก็ไม่เสี่ยงดีกว่า
งานพม่า สี่สิบห้า คนช่วยกันขนสัมภาระแล้วก็ของฝากต่างๆที่เตรียมเอากลับบ้านลงจากรถทัวร์คันนี้นะครับ
ซึ่งก็สับเปลี่ยนรถกลางทางเพราะว่ารถคันนี้มันเครื่องร้อนขึ้นมาทำให้คนขับไม่กล้าขับต่อคุณผู้ชม
ต้องหยุดรถที่บริเวณหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกลานสางถนนสายตากแม่สอด
ตำบลแม่ท้อที่อำเภอเมืองจังหวัดตากครับก่อนจะขึ้นดอยมรวกสักประมาณสองกิโล
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเพราะว่าถ้าเกิดขับต่ออาจจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาได้ครับ
นายประจวบภูอวดอายุสี่สิบสี่ปีพนักงานขับรถบอกว่า
รับแรงงานพม่ามาจากกรุงเทพมหานครก็จะไปส่งที่ชายแดนไทยพม่าที่แม่สอดจังหวัดตาก
ให้บรรยายงานเหล่านี้เดินทางกลับเทศกาลสงกรานไปฉลองปีใหม่กับครอบครัว
แต่ว่าจู่เนี่ยเครื่องยนต์มันร้อนขึ้นมาคุณผู้ชม
ร้อนจนต้องจอดริมทางแล้วก็ไปไม่ได้แล้วโบกรถทัวร์คันอื่นที่วิ่งสวนทางมาเนี่ย
จ้างเลยบอกว่าเราไปไม่ได้ให้คุณไปส่งแรงงานพม่าให้แทนหน่อย
ให้เงินเข้าไปเจ็ดพันบาทแม้จะขาดทุนแต่ว่าต้องทำแบบนี้
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนไปฟังเสียงคนขับคนนี้กันหน่อย
ตอนนี้รถพี่เป็นอะไรเนี่ย ตรงไหนพี่ดูตรงไหน ความร้อนความร้อนขึ้น
ความร้อนเป็นยังไงครับ หม้อน้ำอะจ้ะหม้อน้ำมันร้อนมากก็เลยไม่กล้าขึ้น
ความร้อนมันขึ้นอะ จ้างรถคันอื่นเปลี่ยนเลย อ่า
ผมก็ต้องจ้างรถคันอื่นเปลี่ยน คือเอารถพร้อมที่สุดขึ้นครับ
ความปลอดภัย ของผู้โดยสารครับ แล้วพี่แรงงานที่มากับพี่นี่
ลูกค้านี่เยอะไหมครับ เยอะครับ ครับผม ผมก็ต้องเอาความปลอดภัยครับ

พี่รู้ได้ไงว่ารถไม่เรา ความร้อนมันขึ้นเกมันขึ้นข้างหน้าจ้ะคนขับรู้ อ๋อคือเกมันขึ้นเลยใช่ไหม เขาก็ไม่กล้าฝืน ครับไม่กล้าฝืน
โอ้โหผมขอปรบมือให้กับคุณประจวบภูอวด
พนักงานขับรถคนนี้นะคุณผู้ชมเขาไม่ประมาทเขาคิดถึงความปลอดภัย
จ่ายเงินพิเศษให้เขาเลยคืออันนี้เป็นหน้าเป็นตาบริษัทมากแล้วก็ทำดีทำถูกต้องแล้วนะครับ
ทีนี้ทางด้านของนายประจวบก็ยังบอกนะฮะว่าการขับรถทัวร์หรือว่ารถบรรทุกเนี่ยที่มาสายตากแม่สอดเนี่ย
จากคนขับต้องมีความพร้อมแล้วคือไม่เมาแล้วไม่ง่วงแล้วเนี่ยไม่ประมาทแล้ว
รถถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญใน การเดินทางไปถึงจุดหมาย ปลายทาง แล้ว ถ้ามันลง ลงมาปุ๊
โดยเฉพาะช่วงขึ้นดอยมรวกคือมันมีความสูงชันห้ามขับเร็วต้องใช้เกียร์ต่ำอันนี้ถูกต้อง
ต้องคอยสังเกตมาตรวัดความร้อนด้วยว่ามันร้อนไปหรือเปล่าเครื่องยนต์มันฮีตหรือเปล่านะฮะ
ลมเบรกเบรกลมเนี่ยต้องวัดค่าแสดงผลต้องต่ำลงผิดปกติหรือเปล่า
ถ้าเกิดมันต่ำลงผิดปกติก็ให้รีบจอดเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุเหมือนที่ผ่านมาก็ได้นะฮะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของมาตรการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำรอยรถทัวร์แรงงานพม่าแขวงทางหลวงตากเนี่ยนะคะ
ก็ได้ทำงานร่วมกับตำรวจทหารแล้วก็ขนส่งจังหวัดตาก
ตั้งจุดเช็คพอยต์จำนวน ห้า จุดด้วยกันค่ะ
ตั้งตลอดเส้นทางสายตากแม่สอด
แบ่งเป็นในพื้นที่อำเภอแม่สอดสามจุด
คือบริเวณจุดตรวจห้วยหินฝน
บริเวณจุดตรวจพว
จุดตรวจอีกจุดหนึ่งก็คือห้วยยะอุ
แล้วก็ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตากอีกสองจุด
คือบริเวณจุดตรวจแม่ทอแล้วก็จุดตรวจรอยรวก
เพื่อควบคุมความเร็วรถบรรทุกและรถทัวร์โดยสาร
ซึ่งต้องหยุดรถเพื่อลงเวลาในจุดที่กำหนด
หากขับรถเร็วหรือไม่เข้าจุดตรวจ
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
นายวรศักดิ์วงรอดผู้อำนวยการทางหลวงตากที่หนึ่งเนี่ยนะบอกว่า

แม่สอดขยายช่องทางการจราจรเป็นสี่เลนแล้ว
ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนสามารถเดินทางสะดวกมากขึ้น
แต่ในขณะเดียวกันคนก็ขับก็ใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมาย
กำหนดจนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
แขวงทางหลวงตากก็เลยมีความจำเป็นต้องเพิ่มมาตรการป้องกัน
เพื่อลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย
กายภาพถนนตรงช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงทางลาดลงเขา
ยาวต่อเนื่องครับบางจุดสามกิโล
บางจุดอย่างชิ้นดอยลวกเนี่ย ห้าถึงหก กิโลเมตร
เพราะฉะนั้นผู้ขับขี่ที่ไม่คุ้นชินเส้นทางนะครับ
ใช้บริหารเบรกไม่ดีเนี่ยไม่จะเป็นเบรกลมเนี่ย
ถ้าเบรกแช่อย่างที่ผมเรียนนะครับ จะทำให้หม้อลมมันหมดพอ
ลมหมดปุ๊บในเบรกก็ทำให้สามารถทำงานได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยที่เขาศึกษามาเนี่ยเบรกลมเนี่ย
เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์รับส่งแรงงานพม่า รถเนี่ยคือเบรกแตกเสียหลักตกข้างทางบริเวณดอยรวกก็เลยทำให้แรงงานพม่าเสียชีวิตหกศพบาดเจ็บสี่สิบสี่รายจากนั้นวันที่สิบเมษายนได้เกิดอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารที่เพิ่งไปส่งแรงงานพม่าที่ด่านแม่สอดจังหวัดตากกำลังตีรถเปล่าเข้ากรุงเทพมหานครแต่เกิดเบรกแตกพุ่งชนรถตำรวจทางหลวงที่กำ
ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุบริเวณดอยรวก ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่แรงงาน จังหวัดตากเนี่ยเสียชีวิตไปอีกหนึ่งศพก็คือเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่ เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แล้ว ก็จริงๆแล้วหวังว่าไม่อยากให้เกิดแบบนี้ขึ้นในช่วง เทศกาลสงกรานต์ อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ